เรามาตรวจสอบสภาพอากาศกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับ
คุณผู้ชมครับในระยะนี้เองถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้สัมผัสอากาศเย็นๆหนาวๆมากที่สุดในช่วงฤดูหนาวนี้นะครับ

ดังนั้นในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
คงมีใครหลายคนนะครับวางแผนที่จะไปสัมผัสลมหนาวตามจุดต่างทั่วประเทศไทย

มีหนึ่งสถานที่มาแนะนำครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งสถานที่ที่ตอนนี้ได้รับความนิยม

เป็นที่ไหนนั้นไปชมกันครับ

นี่เป็นบริเวณที่มีชื่อว่าดอยพระห่มปก

อยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยพระห่มปกจังหวัดเชียงใหม่
เป็นดอยที่มีความสูงอันดับสองของประเทศ
ด้วยความสูงประมาณ สองพันสองร้อยแปดสิบห้า เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง

อันเกิดจากสภาพธรณีวิทยาที่มีชั้นดินตื้น

ประกอบไปด้วยอากาศที่มีลมกระโชคแรงตลอดทั้งปี
จากยอดดอยเราสามารถที่จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม
ไม่ว่าจะเป็นทะเลหมอกยามเช้าถนนบนสรรเขา
ขนานกับชายแดนไทยพม่าซึ่งถือว่าเป็นถนนที่สร้างขึ้น

ส่วนสภาพป่าไม้ก็เป็นป่าต้นน้ำป่าดิบเขานะครับ
มีสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์
และมีความหลากหลายทางชีวภาพ
ดังเช่นจะพบพันธุ์พันธุ์สัตว์หายากต่าง
ไม่ว่าจะเป็นเทียนหางนะครับบัวทอง
ผีเสื้อไกเซอร์อิมเพอเรียลผีเสื้อมรกฏพระห่มปก
นอกจากนี้ในช่วงฤดูหนาวครับก็จะมีนกบินอบพยพมาอยู่อาศัยเป็นจำนวนมาก
ไม่ว่าจะเป็นนกเดินดงคอแดงนกเดินดงนกเดินดงดำปีกเทา
นกเดินดงสีน้ำตาลเป็นต้น

ที่นำมาฝากให้กับคุณผู้ชมได้

แต่ว่าเรื่องของสภาพอากาศเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าวันสองวันนี้ก็จะเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
โดยเฉพาะใครที่จะไปเชียงใหม่ไปดอยพระห่มปกนะครับ

จากการตรวจสอบวันนี้หนาวเย็นเลยทีเดียวนะครับ
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง องศาเซลเซียตนะครับ
ในขณะที่สูงสุดวันนี้อาจจะสูงหน่อยนะครับ

ท้องฟ้านั้นในช่วงกลางวันแดดค่อนข้างแรงนะครับ

ดังนั้นอุณหภูมิระหว่างวันนั้นค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับ
ดังนั้นใครจะไปบริเวณดังกล่าวคงต้องดูแล

หลังจากนี้คาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้นจะอุ่นขึ้นเล็กน้อย

หลังจากนั้นก็จะค่อยลดลงอีกครั้งหนึ่งในช่วงต้น
แผ่มาเยือนบริเวณดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นแน่นอน

อยากให้คุณผู้ชมสังเกตบริเวณภาคเหนือ
เช้าวันนี้มีหลายพื้นที่เลยทีเดียวยังได้สัมผัสกับอากาศหนาว
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายน่าน

อกจากนี้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง
และบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนั้น
ยังคงได้สัมผัสกับอากาศเย็นในตอนเช้า
อุณหภูมิไม่เกิน ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียต
กลางวันนี้แดดอาจจะแรงหน่อยนะครับเพราะว่าเมฆค่อนข้างน้อย
อุณหภูมิสูงสุดอยู่บริเวณพื้นที่ภาคกลาง
ประมาณ สามสิบห้า จนถึง สามสิบหก องศาเซลเซียต

เช้าวันพรุ่งนี้อุณหภูมิก็จะยังคงทรงนะครับ

บริเวณเดิมยังคงได้รับอากาศหนาวเย็น
ก็คือบริเวณจังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายน่านพยาวนะครับ
และมีการคาดการณ์ต่อจากนี้เป็นต้นไป
ว่าจะเริ่มมีหนึ่งปัจจัยเข้ามาเสริมปัจจัยเดิมที่อยู่ในขณะนี้
ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยของเรานั้นได้รับอิทธิพลจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อน
ปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
นำความหนาวเย็นมาเยือนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่เคลื่อนที่พาดผ่าน
ณขณะนี้นั่นก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
ซึ่งเป็นกระแสลมที่เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงครับ
แต่เนื่องจากกระแสลมในกล่าวนี้เคลื่อนที่ในระดับสูง

ดังนั้นเราจึงไม่สามารถที่จะสัมผัสกระแสลมดังกล่าวได้
ที่เห็นเป็นคลื่นสีน้ำเงินฟ้าณขณะนี้
จะสังเกตว่าตอนนี้เคลื่อนที่พาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเรา
ถือว่าเป็นตัวการสำคัญตัวการหนึ่งนะครับ
เหนียวนำให้เกิดความหนาวเย็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
จะมีมวลอากาศเย็นอีกหนึ่งระลอกนะครับ
แผลลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบน
โดยเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนนะครับ
หลังจากนั้นก็จะไปปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคเหนือต่อไป
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้น
อุณหภูมิก็จะเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งสอง องศาเซลเซียต
ที่สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้กันบ้างนะครับ
บริเวณดังกล่าวนั้นยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
ปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้รวมไปถึงอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าในระยะนี้เองอ่อนกำลังลงนะครับ
ทำให้ฝนที่ตกนั้นตกน้อยนะครับ
แล้วก็คลื่นที่อยู่ในบริเวณอ่าวไทยก็อ่อนกำลังลงด้วย
เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวเดินทางรวมไปถึงการออกเดินเรือชมท้องฟ้าที่สวยงามนะครับ
มาดูลักษณะการเกิดฝนในวันนี้จากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ
คำนวณพบว่าโอกาสการเกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้น
ส่วนใหญ่จะเน้นตกในบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับตกแบบมาไวไปไวครับ
เริ่มจากบริเวณแถวจังหวัดสุราชธานีในช่วงเช้านะครับ
หลังจากนั้นก็จะมีการเคลื่อนที่จากฝั่งตะวันออกไปยังฝั่งตะวันตกนะครับ
โดยจะเคลื่อนที่ผ่านบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีออกไปแถวบริเวณภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับ
หลังจากนั้นนะครับช่วงบ่ายครับภูเก็ตกระบี่อาจจะมีตกเยอะหน่อยนะครับ
ก่อนที่ช่วงเย็นค่ำครับก็จะเน้นแถวบริเวณจังหวัดชุมพรแล้วก็บริเวณทางตอนบนของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
นี่คือสถานการณ์ฝนนะครับจะสังเกตว่าฝนที่ตกนั้นเป็นสีเขียวกับสีฟ้าเท่านั้นก็คือตกปานกลางตกแบบมาไวไปไวเท่านั้นนะครับ
มาดูกันต่อครับที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
จากการคำนวณสภาพอากาศในบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานคร เจ็ด วันหลังจากนี้เนี่ยนะครับ
พบว่าสภาพอากาศนั้นยังคงทรงๆครับในช่วงกลางวันอาจจะมีหมอกหนาเกิดขึ้นในหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะชานเมือง ดังนั้นใครที่จะขับขี่สัญจรคงต้องเพิ่มความระมัดระวังเปิดไฟตัดหมอกด้วย
ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบสาม องศาครับ สูงสุดวันนี้ สามสิบหก องศาค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว
ท้องฟ้านั้นมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับสำหรับโอกาสการเกิดฝนจากการคำนวณของเราเนี่ยนะครับ
ออกไปอีกนิดหน่อยนะครับช่วงต้นสัปดาห์หน้าอาจจะมีฝนโปรยปลายในพื้นที่กรุงเทพได้นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณเขตตามชานเมืองแล้วก็บริเวณที่อยู่ใกล้ทะเลนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยของเรานะครับ
นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้นะครับผ่านแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
ซีนีบีประชานนี้คอนตามแสวนะคะครับแอปสามารถติดตามเวลาค่ะนะครับ
พี่สิทธิ์ของเป้น